คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทางหน้าจอนะฮะ
บอกว่าฝนตกให้รักษาสุขภาพด้วย
แล้วก็ที่บางปะอินฝนตกนะครับ

ดังนั้นระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยคุณผู้ชม
ไปดูภาพของรถบรรทุกหกล้อเสียหลักครับ
แล้วก็โอ้โหตกร่องข้างทางเลยนะ
ตอนนี้ชาวบ้านที่ขอนแก่นเขาเตือนถนนเส้นนี้เลย
เพราะว่าถนนเส้นนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนี่คุณ
รถใหญ่ยังล้มเลยยักษ์ล้มฮะอันนี้นะฮะเหตุการณ์นี้

ขณะที่รถหกล้อวิ่งบนถนนตามรถมาอีกหลายคัน
จังหวะนั้นนะครับก็ถนนลื่นแหละครับ
เพราะว่าฝนตกลงมาก่อนหน้านั้นรถบรรทุกหกล้อเสียหลักพลิกคว่ำ
หมุนจนมาหยุดที่เกาะกลางถนนในขณะที่มีรถอีกหลายคันขับสวนมา
โชคดีที่ขณะเกิดอุบัติเหตุนั้นนะฮะรถมันไม่หมุน
กลิ้งไปชนกับรถคันอื่นที่กำลังวิ่งอยู่ตามท้องถนนด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ช่วงเช้าครับ เก้าโมงยี่สิบนาที
บนถนนแจ้งสนิทหน้าปั๊มน้ำมันกิโลเมตรที่สิบหกตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่

หลังเกิดเหตุนะครับก็มีผู้นำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ในโลกออนไลน์เพื่อเตือนภัย
จากการสอบถามนายวัชระคนขับรถหกล้อที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย
เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาจากเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองบ้านไผ่
พอถึงจุดเกิดเหตุช่วงก่อนถึงสามแยกบายพาส
ก็ขับรถอยู่เลนซ้ายใช้ความเร็วอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
สังเกตเห็นรถที่เลี้ยวซ้ายออกมาจากในตัวอำเภอบ้านไผ่
รถบรรทุกหกล้อนี้ก็เลยต้องหักรถเข้าเลนขวาแล้วครับ
เพื่อจะหลบรถที่ออกมาจากถนนเส้นนั้น
จังหวะหักรถนี่แหละฮะ ด้านหน้ามันเป็นทางโค้งด้วยคุณ
รถบรรทุกหกล้อของเขาก็เลยเสียหลักและเขาคาดว่าถนนมันลื่นด้วย
ทำให้รถของเขาพลิกคว่ำลงไปร่องกลางถนนนะครับ
ซึ่งจุดนี้ชาวบ้านละแวกที่เกิดเหตุเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าหน้าฝนทุกปีเลยเวลาฝนตกทีไรเกิดอุบัติเหตุทุกครั้งปีที่แล้วนะเกิดอุบัติเหตุใหญ่มาสี่ครั้งและจุดเดิมพิกัดเดิมเนี่ยแหละครับ
ฝนตกถนนค่อนข้างที่จะลื่น
ฝากเตือนผู้ใช้ทางให้ระมัดระวัง
หากผ่านเส้นทางดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ
รวมถึงอยากให้หน่วยงานเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้หน่อยนะครับ